คุณผู้ชมพาไปต่อเลยละกันค่ะพาไปดูที่นี่หน่อย
คือเขาเคยไปบนบานสารกล่าวเอาไว้เป็นหนี้ไงมีหนี้อยู่สิบล้าน
แล้วก็สุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรงปรากฏว่าตอนนี้มันสำเร็จดังหวัง
ก็คือปลดหนี้ได้หมดแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ก็เลยเอาหัวหมูเก้าสิบเก้าหัวไปแก้บนนั่นเองค่ะ

นี่คือที่บริเวณตำหนักพ่อปู่มโนราอยู่ริมถนนลำท่าแดง
ที่ตำบลสาลาแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
นพัฒน์อายุห้าสิบสี่ปีนี่แหละค่ะ
เป็นแม่ค้าผลไม้เอาหัวหมูมาเก้าสิบเก้าหัว
ผลไม้อีกนะคะมาแก้บนถวายพ่อปู่มโนรา

ขอเถอะขอให้ลูกสมหวังในหน้าที่การงานเถอะ
ขอให้ลูกร่างกายแข็งแรงหายจากโรคร้าย
ซึ่งนางธนิดาก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟัง
บอกว่าพี่ป่วยเป็นมะเร็ง
แล้วพี่ก็ซื้ออาคารพาณิชย์เปิดเป็นร้านขายผลไม้
ก็บนบานสารกล่าวกับพ่อปู่มโนราไว้ว่า

เพราะว่าพี่เป็นหนี้เป็นหลักสิบล้านเลยนะ
แล้วพี่ก็อยากหายเจ็บหายป่วย

ทีนี้สมหวังดังใจในเวลาสามปี
เอาฟังพี่ธนิดาหน่อยละกันค่ะ
ในสองปีก็จ่ายหมดเลยก็สำเร็จจากตรงนั้นวันวันนี้วันเดียวรวมทั้งหมดกับเก้าสิบเก้าหัว นี่แหละค่ะพอสำเร็จแล้วก็เลยมาแก้บนเนี่ยนะคะ
เอาหัวหมูเก้าสิบเก้าหัวเอาผลไม้มาหลากหลายชนิดเลย
แก้บนพ่อปู่มโนราแล้วก็ทำบุญถวายพระ
พร้อมกับทำพิธีไหว้ครูพ่อปู่มโนรา
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับทั้งตัวเอง
แล้วก็ครอบครัวตลอดไปด้วยนะคะ